เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
บ
เพราะสาระความรู้ไม่ได้มีอยู่แค่ในห้องเรียน
และความสุขสงบก็ไม่ได้อยู่แค่ในวัดวาอาราม
นี่คือนิยามสั้นของสถานที่แห่งนี้ที่ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่นี่แหละค่ะ
ที่นี่คือณศรัทธาอุทยานไทยค่ะ
ไปหาคำตอบกันดูซิว่าความรู้ที่อยู่นอกห้องเรียน
และความสุขสงบที่ไม่ได้อยู่ในวัดวาอารามนั้นเป็นยังไง

ณศรัทธาแค่ชื่อกับวิธีเขียนก็สะดุดตาชวนชะงนแล้วนะคะ
กับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่และก็น่าจะเป็นแนวใหม่ด้วย
ที่หยิบยกเอาเรื่องของศรัทธามานำเสนอ
แต่จะใหม่แปลกและแตกต่างยังไงต้องไปหาผู้รู้กันค่ะ

กรรมการบริหารณสถาอุทยานไทยแห่งนี้
เข้าไปชมด้านในได้เลยไหมคะคุณธรรมวิท
เพื่อเพิ่มอรรถรสด้านการท่องเที่ยว

โหลด แอปก่อนนะครับ

แล้วก็เปิดใช้ Wi-Fi บริการของทางสภาอุทยานไทยครับผมค่ะ
นักท่องเที่ยวก็สามารถใช้รหัส Wi-Fi นี้บนแอปพลิเคชันนักศรัทธาได้แล้วครับ
แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ณศรัทธาใช่ไหมคะครับ ครับ
เพื่อเพิ่มนะครับบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่าง
เราควรจะต้องมีการเปลี่ยนชุดไทยกันก่อนนะครับ
ต้องเปลี่ยนชุดไทยก่อนนะคะ

นี่ยังไม่ทันเข้าเลยนะคะก็จัดเต็มแล้ว
สำหรับจุดนี้นะครับ คือค่ะ
ศรัทธาถิ่นเรือนไทย

ได้มาเที่ยวชมสถาปัตยกรรมเรือนไทยทั้งสี่ภาค
ที่บริเวณโซนศรัทธาถิ่นเรือนไทย
ก็ได้ถูกออกแบบมุมต่าง
สำหรับคนชอบการถ่ายรูปเซลฟี่อย่างใบตองค่ะ
มีมุมสวยที่แสดงความเป็นไทยให้เลือกมากมาย

ครับผมหลังจากที่คุณใบตองถ่ายรูปพอใจนะครับค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณใบตองไปชมจุดต่อไปนะครับ
นอกจากนี้ภายในณศรัทธาอุทยานไทย
ยังได้จำลองโบราณสถานหลายยุคสมัย
อย่างวัดวาอารามเก่าแก่สมัยสุโขทัย
และอายุทยามาไว้ที่นี่ด้วย
ได้ทั้งความเข้มคลังสวยงาม
และมุมถ่ายรูปเก๋

ไม่ต้องถ่ายรูปพอสนุกมากเลยค่ะ
หอมปากหอมคอเรียบร้อยแล้วค่ะคุณธรรมวิทย์
โซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือโซนอะไรนะคะ

ส่วนนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์อันได้แก่
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ

สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ ค่ะ

เป็นผู้ที่ทำให้แผ่นดินไทยเนี่ย
มีเอกราชมาถึงทุกวันนี้ นะ อื

ต่อไปที่คุณธรรมวิทย์พาใบตองไป
เรียกว่า

สรณ์ สำหรับอาคารสัทธานุส
เนี่ยเราจะปั้นหุ่นรูปเหมือนนะครับบุคคลท่านต่าง
ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมโดยที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว

คือห้องของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล

ที่บอกเล่าเรื่องราวของท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล

คือมุมของครูไพบูลย์บุตรขัน
เพลงที่ทุกคนจะคุ้นหูกันดี
คือค่าน้ำนมซึ่งเป็นเพลงที่ครูภัยบูลท่านได้ประพันธ์ขึ้นมา

หอมเอยหอมดอกกระถินโรยละลินเขากลิ่นมณฑา
สำหรับห้องนี้นะครับเรามีเกมให้เด็กเล่นด้วยนะครับ

ตตามที่แสดงบนหน้าจอค่ะ

เหมือนว่าเราเล่นละนาดได้เลยค่ะ
คุณใบตองนี่เก่งมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สำหรับจุดนี้นะครับ ศรัทธาปฏิมา ค่ะ

ดูลักษณะคล้ายกับโบสถ์เก่าใช่ไหมคะ
ครับหรือหรือจะเรียกว่าวิหารก็ได้

ภายในเนี่ยเราจะมีการฉายระบบแสงสีเสียง
เมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว
พุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบดั้งเดิม

ของความเป็นมาของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
ได้เข้ามาดูเรื่องราวการกำเนิดพระพุทธศาสนา
ผ่านการนำเสนอด้วยเทคนิคใหม่
ที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้
บอกได้เลยค่ะว่าประทับใจ
และซึมซับเรื่องราวได้ดียิ่งกว่า
สมัยเรียนหนังสืออีกค่ะ

เป็นการแสดงแสงสี เสียงนะครับ อื

เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเลยล่ะค่ะ
กับการบอกเล่าเรื่องราวขององค์คุลีมารที่เคยเรียนมา
ในรูปแบบเทคนิคสมัยใหม่
ที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนเข้าใจเรื่องราวได้ง่าย
และเชื่อว่าจะจดจำไปอีกนานเลยค่ะ
เข้าถึงธรรมะอันประเสริฐสุดได้
ยิ่งได้เดินดูภายในณศรัทธาแห่งนี้
ยิ่งได้เห็นแง่มุมของความศรัทธาของคนไทย
ที่มีมากมายหลายแบบ
ศรัทธาที่มีต่อราชวงศ์
ศรัทธาต่อความดีของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่
ศรัทธาต่อพุทธศาสนา
และศรัทธาต่อรากเง่าความเป็นไทย
คำถามที่คาใจใบตองก็คือ

คิดสร้างสถานที่แบบนี้ขึ้นมาได้

หลายคนเนี่ยนะครับมาเห็นสถานที่ตรงนี้

เพราะว่าเรามีความศรัทธาเชื่อว่า

วันนี้ใบตองขอบคุณคุณธรรมวิทย์มากนะคะ

ศรัทธาอุทยานไทยค่ะ
วันนี้ใบตองอิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ
กับการได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้

และเรื่องราวที่ถ่ายทอดบอกเล่า

คือการปลุกพลังศรัทธา

จากการได้มาซึมซับเรื่องราวต่าง

ณศรัทธาอุทยานไทยค่ะ

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์

ก็เป็นอาชีพได้สักครู่ค่ะ
โอฮอล์ไทย